ไปดูแหล่งท่องเที่ยวกันบ้างดีกว่านะคะวันหยุดพักผ่อนแบบนี้
ตอนนี้เขาบอกมีนักท่องเที่ยวไปเกาะยาวน้อยที่พัทธลุงกันเยอะไปทำไม
เขาบอกว่าไปชมไปพิสูจน์น้ำทะเลผุดแต่น้ำทะเลตัวนี้มันเป็นน้ำทะเลจืดค่ะ
แล้วผุดขึ้นที่เกาะกลางทะเลเลยชาวบ้านเขาก็ร่วมมือกับภาครัฐเต็มที่
เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะผลักดันให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวกันเลยนะคะ
ที่บ้านอันเป้าหมู่เจ็ดตำบลเกาะยาวน้อยอำเภอกเกาะยาวจังหวัดพังงาค่ะ
ช่วงนี้กลุ่มนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางกันไปเยอะค่ะ ไปชมความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่หาชมได้ยากบนเกาะยาวน้อย
เพราะว่าชาวบ้านที่นั่นเนี่ยเขาเล่าขานกันว่าตอนนี้บนเกาะมีน้ำทะเลจืด
ผุดมาจากใต้ดินถึงสามบ่อ สามารถดื่มได้เหมือนน้ำสะอาดทั่วไปนะคะ
ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่เขาเชื่อกันว่าถ้าใครมีอาการเจ็บป่วยนี่ไงบ่อนี้
มันผุดขึ้นมาแล้วมันเป็นน้ำจืดนะคะใครมีอาการเจ็บป่วยดื่มน้ำจากบ่อเนี่ยเป็นบ่อศักดิ์สิทธิ์แล้ว
อาการเจ็บป่วยจะทุเลาค่อยๆหาย กลุ่มนักท่องเที่ยวที่ไปท้าพิสูจน์ว่าน้ำทะเลหรือน้ำผุดจากบ่อเนี่ยมันจืดจริงไหมเนี่ยนะคะ
พอได้ชิมแล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเออมันจืดสนิทเหมือนน้ำดื่มทั่วไปเลยค่ะ
เขาก็แปลกใจเพราะว่ารอบเห็นไหมล่ะมันเป็นป่าชายเลนอย่างเงี้มันน่าจะเป็นน้ำเค็มใช่ไหม
เออเขาบอกว่าเขาประหลาดใจมากอดไม่ได้ ตักขึ้นมาแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย
หวังให้ช่วยรักษาอาการเจ็บป่วยตามความเชื่อของชาวบ้านบนเกาะกันนะคะ ฟังเสียงของนักท่องเที่ยวหน่อยค่ะ
อืม อันนี้จืดจริงๆเลยจืดมาก

นี่จืดแบบเหมือนน้ำนั่นเลย
เนี่ยค่ะบ่อน้ำนี้เขาก็เลยเรียกกันว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วนะ
มีสามบ่ออยู่ริมป่าชายเลนแต่ว่าไม่สามารถจะเดินเข้าไปชมหรือไปชิมได้ตลอดเวลานะ
เขาบอกว่าต้องรอช่วงที่น้ำทะเลมันลดจึงจะเห็นตาน้ำเนี่ยมันผุดขึ้นมาโอ้โห
แล้วชาวบ้านเขาก็เลยเอาเนี่ยค่ะเอาก้อนหินมาล้อมล้อมไว้นะ
ให้เหมือนบ่อน้ำขนาดเล็กจะได้มองเห็นได้สะดวกและตั้งชื่อแล้วว่า
บ่อพ่อบ่อแม่และบ่อลูกเขามีสามบ่อ
ปัจจุบันชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่า พอจะทราบนะคะว่าแท้จริงแล้วน้ำทะเลจืดที่ผุดขึ้นมาเนี่ย
มาจากตาน้ำจืดจากธรรมชาติค่ะแต่ก็คิดว่าเป็นปรากฏการณ์ที่หาได้ยากอยู่ดีนะคะ
ที่จะผุดขึ้นมากลางเกาะที่มีทะเลล้อมรอบถือว่าเป็นมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ
เตรียมจะส่งเสริมและให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของชุมชนจะได้กระตุ้นรายได้ให้เกิดการท่องเที่ยวในอนาคตด้วยนะคะ
คือคือเห็นภาพเอามือเอามือมามามาตักน้ำขึ้นอย่างเงี้ยคือเราเราก็ก็โอเคนะ
เราก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะเนอะ ใช่
แต่แหมทางการแพทย์เนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาจะแนะนำไหม เราก็เลยต้องหาข้อมูลอ้างอิงซะหน่อยนะคะ
เป็นความรู้ทางวิทยาศาสตร์ในแพทย์นรินรัฐพิเชยคามินในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา
เขาบอกว่าเนี่ยน้ำผุดตามแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยมันอาจจะมีสารประกอบหลายอย่าง
แล้วมันจะมีพวกกรดอยู่ด้วย นะคะ ค่ะ
เป็นสารประกอบก็เลยไม่แนะนำให้นำน้ำจากแหล่งเหล่านี้
เอามาดื่มมันอาจจะเกิดการระคายเคืองได้